มาดูเรื่องของร่างทรงช่วงนี้ร่างทรงเยอะนะคะ

มีหลายรูปแบบ ใช่ค่ะหลายรูปแบบ
แล้วก็ทรงหลายคนอ้างว่าทรงบางคน
อ้างว่าทรงดาราฮอลลีวูดก็มีไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยทำให้ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเขารวมตัวกันมาแจ้งความกับตำรวจ
เพราะมองว่าตอนนี้ร่างทรงต่างหนึ่งหลอกลวงประชาชน
และสองมีการแอบอ้างเบื้องสูงด้วยนะคะ

นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาทยากรรม
และนายธนัดชัยวัชิรษักแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษร่างทรงและตำหนักต่าง
ตอนนี้ที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
บอกว่ามีการแอบอ้างเบื้องสูงรวมไปถึงเป็นการหลอกลวงประชาชน
ร้องทุกข์ต่อผู้บังคับการกองปราบรามช่วงสายที่ผ่านมานี่เอง
อันนี้เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เรื่องของร่างทรงดัง
บอกให้แพนด้วยนะสั่งช่างภาพด้วยนะคะ
อัจฉริยะเปิดเผยบอกวันนี้ได้แจ้งความดำเนินคดี
ได้ร้องเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เกี่ยวกับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จและแอบอ้างเบื้องสูง
บอกว่าถ้าปล่อยไว้จะเกิดความเสียหายแก่สังคม

เป็นภาพวีดีโอแล้วก็หลักฐานต่างมอบให้กองปราบ

ที่ถูกหลอกจากร่างทรงคนอื่นติดต่อเข้ามาทางชมรมบ้างแล้ว

ที่ได้รับความเสียหายจากร่างทรงให้เข้ามาติดต่อก็ได้
ก็คือทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
นายอัจฉริยะบอกอยากจะให้แจ้งเข้ามา

และไปแจ้งความดำเนินคดีพร้อมกันค่ะ

ซึ่งจะทำให้เกิด

ดังนั้นเนี่ยจึงมาร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้

ส่วนอีกหนึ่งคนที่เดินทางไปด้วยเมื่อวาน
ก็คือนายธนัชชัยวัชิรษักเป็นแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ

คือสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันศาสนา
แต่ตอนนี้กลับมีบุคคลที่มาแอบอ้าง
มาทำลายมาแต่งกายเรียนแบบ

หากคดีไม่มีความคืบหน้าจะเดินทางไปเองเลย
ตำหนักร่างทรงต่างไปพิสูจน์
หากไม่ใช่ของจริงบอกจะต้องทำยังไงก็ได้
ให้ตำหนักเหล่านี้ปิดไป
ส่วนแอดมินเพจดังนะคะบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหาย
มาแจ้งความข้อมูลมาแจ้งข้อมูลให้ทางเพจแล้วจำนวนหนึ่ง
ส่วนใหญ่ถูกหลอกให้รักษาเกี่ยวกับโรค
หลังจากอ้างว่าโรคที่เป็นไม่สามารถรักษาทางการแพทย์ได้

เนื่องจากผู้เสียหายบางส่วนเขาอายไงที่ถูกหลอก
ก็เลยคือเสียเงินเสียหน้าแล้วเขาก็เลยไม่กล้า

ไม่กล้ามาเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยนะคะ
ทางชมรมบอกยืนยันว่า
หลักฐานที่ทางเพจมีเป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริง

ต่อนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์รองอธิบดีกรมการศาสนา
เข้ามาตรวจสอบกรณีดังกล่าวให้หน่อย
ขอให้ตรวจสอบดำเนินการดำเนินการตรวจสอบ
จากถือเป็นการหลอกลวงประชาชน
รองอธิบดีกรมการศาสนารับเรื่องไว้แล้ว
พร้อมเตรียมประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจ

และงมงายเรื่องดังกล่าวค่ะ
ก็ต้องยอมรับมีเยอะจริงมีเยอะจริง